คุณผู้ชมที่จังหวัดลำปางค่ะตำรวจลำปางเนี่ยจับพ่ออายุห้าสิบเอ็ด
เพราะว่าแม่ไปแจ้งความกับตำรวจลำปางว่าพ่อข่มขืนลูกสาวอายุแค่สามขวบเองอะ
อืม แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้พ่อยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
แล้วก็พ่อแม่ของภรรยาของผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ย
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะกำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่
กำเริบหรือเปล่าก็เลยไปแจ้งความให้เอาผิดสามีตัวเองอ่า
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงไหมเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจภูทรทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ได้รับแจ้งจากแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสามขวบนะคะว่าให้มาดำเนินคดีกับสามีอายุห้าสิบเอ็ด
เพราะว่าสามีเนี่ยไปกระทำชำราวลูกสาวอายุแค่สามขวบเองลูกสาวแท้ด้วย
ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขอสารจังหวัดลำปางออกหมายจับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวพ่อนะคะมาดำเนินคดี
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีตัวพ่อเนี่ยยังคงปฏิเสธ
แต่ตำรวจก็คุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่เรือนจำจังหวัดลำปาง
แล้วก็ส่งตัวลูกสาวอายุสามขวบไปให้คุณหมอตรวจร่างกายเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตรวจสอบไปถามทางตำรวจภูทรทุ่งฝ่าย
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้มากนักนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนผู้เสียหายอายุยังแค่สามขวบอยู่เอง
ก็เลยไปที่บ้านของผู้เสียหายนักข่าวไปที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่
แต่ว่าบ้านก็ปิดไม่มีคนอยู่ ไปต่อนักข่าวไปที่บ้านตายายของเด็กผู้เสียหาย
ตัวคุณตาเนี่ยบอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าลูกเขยจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เพราะลูกเขยเป็นคนดี รักครอบครัว แล้วก็รักลูกสาวมาก
ส่วนลูกสาวหรือว่าแม่ของเด็กมีปัญหาทางสุขภาพจิต มีบัตรคนป่วยด้วย
ต้องไปพบหมอรักษาอาการป่วยทางจิตด้วยแต่ลูกสาวหรือแม่ของเด็กไม่ยอมไปพบหมอ
แล้วระยะหลังเนี่ยมีอาการกำเริบอาการหนักขึ้น
เคยถึงขั้นไปขุดดินที่บ้านสามีเก่า แล้วก็บอกว่าเออหาทองคำในร่องน้ำในบ้านอะไรแบบนี้
แล้วก็ยังเคยพาลูกสาวคนเล็กไปนอนอยู่ศาลเจ้าพ่อในหมู่บ้าน
ลูกสาวมีอาการเพ้อบางครั้งกล่าวหาพ่อตัวเองด้วยว่ามาข่มขืน
ทั้งทั้งที่ไม่มีมูลความจริงเลย
จนกระทั่งลูกสาวไปแจ้งความจับสามีตัวเองอะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาอันนี้คุณตาของเด็กวัยสามขวบผู้เสียหายเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนคุณยายคุณยายเล่าแบบนี้ค่ะ
คุณยายบอกว่าลูกสาวมีอาการกำเริบจริงผิดปกติทางจิตแล้วก็อาการมากขึ้นทุกวัน
อยากจะให้เจ้าหน้าที่นำตัวลูกสาวไปรักษา
ยืนยันเหมือนคุณตาว่าลูกเขยเป็นคนดีนะรักครอบครัวนะ
ไม่เชื่อว่าลูกเขยจะก่อเหตุข่มขืนหลานสาววัยสามขวบอะค่ะ
ลูก ฮะ เปิ้นเป็นคนดีลูกเปิ้นเป็นคนดี แม่เตี้ยแน่ ว่าลูกเขยแม่มาได้ เป็นคนดีก็ครับ เป็นเป็นคนดีกับลูกเขยแม่
แต่ตำรวจเขาบอกว่าเขามีหลักฐานที่เชื่อว่าจะเอาผิดได้นะคะ
พันตำรวจเอกนัทวสุแสงนิรัฐสัยผู้กำกับสภ.ทุ่งฝ่ายบอกว่า
มีหลักฐานที่ค่อนข้างจะแน่นหนาค่ะว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้
เพราะพอพาเด็กวัยสามขวบไปตรวจใช่ไหมคะไปตรวจร่างกายเนี่ยคุณหมอบอกว่า
อวัยวะเพศของเด็กผู้หญิงวัยสามขวบคนนี้มีอาการบวมแดงมีร่องรอยฉีกขาดค่ะ
ส่วนผลตรวจดีเอนเอต้องรอนะคะคาดว่าไม่เกินสองสัปดาห์น่าจะรู้ผล
ส่วนที่บอกว่าแม่ของเด็กมีอาการทางจิตตามที่คุณตาของคุณยายของเด็กบอก
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งตำรวจบอกว่าต้องแยกกันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจยึดตามพยานหลักฐานเป็นหลัก
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ส่วนทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง
ก็รับตัวน้องผู้หญิงวัยสามขวบผู้เสียหายแล้วก็รับตัวแม่ไว้ดูแลเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ อืม